วันพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกนะครับที่ประชาชนจะได้ทดลองนั่งรถเมย์ใหม่ในเส้นทางนำร่องตามแผนปฏิรูปเส้นทาง
ซึ่งเป็นรถมาตรฐานใหม่ที่รองรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ตั๋วที่เป็นตั๋วระบบตั๋วร่วมด้วยนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
รถโดยสารสาธารณะสีฟ้าคันนี้จะทดลองเดินรถฟรีเป็นเวลา ห้า วันค่ะ
คือวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ในเส้นทางใหม่
จากสถาบันการแพทย์จักรีนริบดินทร์อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
สุดสายที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
ซึ่งเป็นรถโดยสารที่ผู้ประกอบการเอกชนได้ขออนุญาตเดินรถโดยตรงกับกรมการขนส่งทางบก
ตัวรถเป็นรถโดยสารปรับอากาศขนาด สามสิบเอ็ด ที่นั่ง และมีที่ยืนสำหรับผู้โดยสาร
เมื่อให้บริการอย่างเต็มรูปแบบจะมีจำนวนรถทั้งหมด สิบหก คัน
เดินรถขั้นต่ำวันละ สี่สิบแปด เที่ยวต่อวัน
และหลังจากทดลองเดินรถฟรีแล้วจะให้บริการอย่างเต็มรูปแบบต่อไป
อัตราค่าโดยสารเป็นไปตามระยะทางค่ะ
โดยเริ่มต้นที่ สิบสาม บาทถึง ยี่สิบห้า บาท
อีกหนึ่งเส้นทางนำร่องเป็นเส้นทางตั้งแต่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ศาลายา

เป็นรถไมโครบัส ยี่สิบเอ็ด ที่นั่ง และไม่มีที่ยืนสำหรับผู้โดยสาร
อัตราค่าโดยสารอยู่ที่ สี่สิบ บาทตลอดสาย
คาดว่าจะเปิดให้บริการในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ที่เหลือที่เป็นเส้นทางใหม่แล้วหลังจากประชาสัมพันธ์ไม่มีผลกระทบเนี่ย
เราคิดว่าภายในปี หกหนึ่ง นี้ก็จะได้เส้นทางสามารถที่จะบรรจุรถนะฮะ
ให้บริการอีกในทุกเส้นทางที่ยังไม่มี ผู้ประกอบการเดิม
ซึ่งเส้นทางลักษณะเหล่านี้ก็ยังมีอีกหลายเส้นทางนะครับ
มีอยู่ทั้งหมดประมาณห้าสิบเส้นทางนะครับ
ตรงนี้เราก็จะ ทยอยมาในลักษณะของการ ในเรื่องของการคัดเลือกนะฮะ
การคัดเลือกก็ใช้หลักเกณฑ์นะฮะหลักเกณฑ์เชิงคุณภาพมาเป็นการคัดเลือก
หนึ่งในผู้โดยสารเที่ยวปฐมฤกษ์ระบุว่ารู้สึกพึงพอใจในระบบรถโดยสารที่เอื้อต่อผู้พิการและผู้สูงอายุที่ใช้วีลแชร์
ขณะเดียวกันประชาชนรายอื่นต่างก็เห็นว่าควรเพิ่มเส้นทางให้ครอบคลุมความต้องการของประชาชน
ที่นั่งวิวแชร์ไม่สามารถที่จะเข้าถึงรถเมย์ได้เลย
หรือว่าจะขึ้นไปเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะบันไดสูงแล้วก็ในการเข้าถึงเนี่ยมันยากมาก
แต่ถ้ามีรถเมย์ สำหรับผู้พิการมันเป็นอะไรที่สะดวกสบาย
อย่างผมเนี่ยถ้าผมไม่ใช่รถส่วนตัวผมก็ต้องนั่งรถแท็กซี่ในการเดินทางไปไหนมาไหน
ซึ่งว่าค่อนข้างที่จะมีราคาสูงสำหรับผู้พิการ
แต่ว่าถ้ามี รถ รถเมย์สำหรับผู้พิการเนี่ย ราคาค่อนข้างที่จะถูกลงมาเยอะ
และสะดวกสบายสำหรับผู้พิการเป็นอะไรที่ดีมากครับผม
ก็มันมีสองสายครับไปแบบว่ามันมีผ่านตรงที่เราอยากไปอย่างนี้
เพราะว่าตอนนี้มันมีทดลองใช้สองสาย ก็มันก็น่าจะสะดวกขึ้น
ก็รู้สึกดีครับที่ว่ามีรถฟรีขึ้นอะไรนี้ครับ

แต่แค่ห้าวันเองนะเราจะทดลองใช้คะ ก็
วันก็แบบว่าคนอื่นครับที่ว่าไปตลอดมาตลอดครับ
ก็อาจจะได้ขึ้นก็ดีครับ
สายที่เราจะโดยสารไปหรือเปล่า
อยากเห็นครับอยากเห็นสายอื่นนะ
โดยสารประจำทางเส้นทางนำร่องทั้งสองเส้นทาง
นอกจากจะสามารถรองรับการเดินทางของประชาชน
จากรอบนอกเข้าสู่ตัวเมืองกรุงเทพชั้นในแล้ว
ยังเชื่อมต่อทุกโหมดการเดินทาง
ทั้งทางบกทางน้ำทางรางและทางอากาศ
ทำให้เกิดโครงข่ายการเดินทางที่เชื่อมโยงต่อเนื่อง
กิมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน